คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
มาได้เวลาเจอกันแล้วค่ะใครหัวใจพังพี่ฟังได้ค่ะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ดีใจจังเลย บางคนส่งอีเมลเข้ามาแล้วบอกว่า
หนูฟังทุก อี พี เลยนะเนี่ยขอบคุณมากฟังแล้วอย่าหลอนนะคะ
บางคนบอกว่าพอฟังปัญหาความรักเยอะแล้วแบบ หนูเป็นโสดดีกว่า
ไม่รู้ว่าอะไรดีกว่าอะไรค่ะถ้าเป็นโสดก็ต้องโสดให้สุข
ถ้ามีคู่ก็ต้องมีความสุขเช่นกันถ้ามีคู่แล้วทุกข์อันนี้ค่อยหนีไปมีความสุขกับความโสดนะคะ
วันนี้มีคำถามหนึ่งซึ่งเป็นคำถามที่น่าจะเอามาแชร์กันได้ดีทีเดียวเชียวแหละ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะหนูชื่อออมออมอายุสามสิบสี่ปีมีเรื่องอยากเล่าให้พี่อ้อยฟัง
และหากเป็นไปได้ออมอยากให้พี่อ้อยให้แง่คิดกับออมหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ออมจมอยู่กับความเสียใจกับรักครั้งนี้ค่ะพี่
อะลองมาดูซิว่าไปเจอเรื่องอะไรมานะคะ ออมเคยมีแฟนค่ะ
บกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยแต่ด้วยทางบ้าน
คือบ้านออมกับบ้านเขาเนี่ยฐานะแตกต่างกันและบ้านออมก็มีปัญหาด้านการเงินมาตลอด
ทำให้ครอบครัวของแฟนไม่ค่อยจะชอบเราสักเท่าไหร่
เวลาเราไปบ้านเขาก็บอกว่าก็คุยได้นะแต่คุยเฉพาะน้องสาวเขาเท่านั้น
เพราะว่าพ่อแม่พอเห็นออมเข้าบ้านปั๊บเขาจะเดินขึ้นห้องไปเลย
หรือไม่ก็พากันออกไปข้างนอกซึ่งออมก็พยายามทำตัวให้ดี
ไม่สร้างปัญหาที่จะทำให้ครอบครัวแฟนไม่ชอบอยู่ในที่ของออมมาตลอด
ซึ่งแฟนรับรู้ทุกอย่างเขาก็บอกว่าอยากให้เราอดทนนะ
อยู่กับผู้ใหญ่ต้องใช้เวลาซึ่งออมก็อดทนไม่เคยเรียกร้องหรือว่าโวยวาย
บกันมาได้แปดปีแฟนออมก็อยากจะแต่งงานค่ะ
ก็เลยเข้าไปคุยกับพ่อแม่ของออมซึ่งครอบครัวออมก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย
อยากให้ผู้ใหญ่ของทางแฟนมาพูดคุยแล้วก็รับรู้เรื่องนี้เท่านั้นแหละ
ซึ่งออมก็คิดว่าคงเป็นเรื่องยากและเป็นไปไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าแฟนไปพูดอะไรนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานผู้ใหญ่บ้านแฟนก็มาคุยกับผู้ใหญ่บ้านเรา
ทั้งสองบ้านก็พูดคุยเรื่องแต่งงานกันไว้คร่าวๆดูก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
มีแค่ข้อเดียวก่อนแต่งงานเนี่ยบ้านแฟนขอให้แฟนออมบวชก่อน
ตอนแรกออมก็คิดว่าคงจะบวชไม่นานแต่พ่อของแฟนก็บอกว่าบวชสักสามเดือนนะ
เนื่องจากแฟนทำงานกับที่บ้านก็เลยสามารถที่จะลาบวชยาวๆได้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยหาเลิกแต่งงานกันอีกที ออมและแฟนก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร
ก็จริงๆก็ก็น่าจะไปในทางที่ดีนะคะเพราะว่าถ้าออมบอกว่าบ้านเขาไม่ชอบเรา
แต่ถ้าถึงขนาดว่ามาคุยกับพ่อแม่เราได้พี่อ้อยว่าปัญหาน่าจะเล็กลงนะคะ
มาถึงวันบวชเขาก็ไปบวชที่ต่างจังหวัดบ้านเกิดของพ่อเขา
วันนั้นที่บ้านเขาให้เราเป็นคนถือหมอนด้วยนะคะซึ่งทำให้ออมรู้สึกว่า
ทางบ้านเขาคงยอมรับเราได้มากขึ้นแล้ว ช่วงที่พระบวชด้วยความที่พระไปจำวัดอยู่ต่างจังหวัด
ออมมีโอกาสไปทำบุญแค่ครั้งเดียวในช่วงบวชแรกๆเพราะว่าออมทำงาน
ก็เลยไม่มีเวลาไปทำบุญหรือว่าไปเจอพระดังนั้นออมกับพระก็มีไลน์คุยกัน
ถามสารทุกข์สุขดิบกันเรื่อยมาอาจจะดูไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ
แต่เราไม่ได้มีการพูดคุยกันแบบในทางที่ไม่ดีจนครบสามเดือน
พระก็ยังไม่มีท่าทีจะศึกออมเลยถามจากน้องสาวพระ
น้องก็บอกว่าอาม่าขอให้บวชต่อเนื่องจากอาม่าไปดูดวงมา
แล้วหมอดูเนี่ยบอกว่าดวงของพระกำลังตกถ้าศึกออกมาจะเกิดอุบัติเหตุ
เราก็โอเคไม่ได้ว่าอะไรไปไปมามาพระก็บวชเกือบปี
คราวนี้ออมก็เลยเกริ่นกับพระ พระก็บอกว่าอาม่าขอร้องให้บวชไปก่อน
อาม่าเป็นห่วงและตอนนี้ยังไม่มีเลิกศึกด้วยเราก็โอเค
ตอนนั้นเราก็ยังคุยกันดีนะคะถามสารทุกข์สุขดิบกันทุกวัน
พอเข้าปีครึ่ง ออมพูดตามตรงเลยค่ะว่าเริ่มไม่สบายใจแล้ว
ถามทางพระก็เลื่อนศึกมาเรื่อยซึ่งออมเองก็ไม่กล้าถามหนัก
เหมือนถูกทิ้งให้อยู่ในสารภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
จากวันนั้นจนวันนี้โหสามปีแล้วพระท่านก็ยังคงบวชอยู่
จากแรกที่พระบอกว่าย่าขอให้บวชต่อไม่มีเลิกศึก
ตอนนี้ดูเหมือนว่าพระท่านคงอยากจะอยู่ในผ้าเหลืองซะแล้ว
เพราะหลังจากที่ออมรอมาเกือบสามปีและมั่นคงกับพระมาตลอด
ล่าสุดค่ะออมไปหาพระเพื่อทำบุญที่วัดพระท่านบอกกับออมว่า
ออมไม่ต้องรอพระแล้วนะพระไม่อยากรั้งออมไว้อีกแล้ว
เพราะพระไม่รู้ว่าจะบวชต่ออีกกี่พรรษาและตอนนี้
พระรู้สึกสบายใจในโลกของทางธรรมมากกว่าออกไปใช้ชีวิตทางโลก
ดังนั้นก็เลยอยากให้ออมตัดใจจากท่าน และถ้าออมเจอคนที่ดีที่รักและดูแลออมได้
พระอยากให้ออมเปิดโอกาสและใช้ชีวิตที่ดี
คำพูดของพระวันนั้นทำให้ออมจุกในอกถึงวันนี้ค่ะพี่อ้อย
แม้จะอยากโวยวายอยากจะเห็นแก่ตัวแต่ออมทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
ออมมั่นใจว่าออมมั่นคงในความรักและรอคอยเขามาตลอด
ไม่เคยวอกแวกและไม่เคยทำอะไรไม่ดีลับหลังเขา
ไม่เคยเห็นแก่ตัวเร่งพระให้ศึกแต่ทำไมการรอคอยของออมถึงศูนย์เปล่า
ทำไมสุดท้ายออมถึงต้องเจออะไรแบบนี้ถามว่าเสียใจไหม
เหมือนทุกอย่างบังคับให้ออมรอให้ออมเข้าอกเข้าใจ
ออมต้องยิ้มแล้วบอกว่ารับได้โอเคไม่เป็นไร
ทั้งที่ใจมันเหมือนโดนลอยแพร่มาสามปีเต็มจะว่าไป บาปมันก็ค้ำคอค่ะ
หรือนี่คือสิ่งที่ออมได้รับหลังจากที่ออมเป็นคนมั่นคงในความรักมาตลอด
ต้องรับยังไงให้ไหวอะคะพี่ คนเรามันเปลี่ยนกันง่ายๆแบบนี้เลยหรือ
เข้าใจน้องออม และเข้าใจเลยนะคะว่าถ้าเราทุรนทุรายไปให้ท่านสึก
เราจะดูเป็นมารศาสนาขึ้นมาทันทีอะพูดจริงๆนะ
สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ค่ะออมคะยอมรับความจริง
ว่านี่คือสิ่งที่ท่านเลือก สิ่งที่ท่านเลือกกับสิ่งที่เราเลือกคนละทางกัน
และเลิกคิดอะไรก็ตามที่มันบั่นทอนจิตใจเราได้แล้วนะ
ประเภทว่าเราไม่ดีตรงไหนทำไมถึงเป็นแบบนี้
หรือแม้แต่ทำไมสิ่งที่เราทุ่มเทผลถึงออกมาเป็นแบบนี้
น้องอาจจะตั้งคำถามก็ได้นะคะ แต่ใครจะตอบได้ล่ะคะ
ที่สำคัญได้รับคำตอบไปแล้วมันจะช่วยอะไรหรือ
เพราะไม่ว่าที่มาคืออะไรที่ไปก็คือเราต้องแยกย้ายกันอยู่ดี
ความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกค่ะพี่พูดคำนี้เสมอเนาะ
ไม่มีสูตรไหนใช้ได้กับทุกความรักเพราะฉะนั้นความพยายามอยู่ที่ไหน
ที่อยากได้อาจไม่ได้อยู่ที่นั่นก็ได้ เราแค่ทำดีที่สุดในจุดของเราเท่านั้นเองค่ะ
ปีที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องของการเสียเวลาแต่มันเป็นการเรียนรู้ค่ะ
เป็นเวลาของการเรียนรู้เพื่อจะบอกว่ากับคนคนนี้เราใช้เวลาถึงสามปี
ถึงได้รู้ว่าโอเคเราไม่ใช่คู่กันไม่มีใครผิดในความสัมพันธ์นี้
ต่างคนต่างมองอนาคตและเลือกอนาคตของตัวเองค่ะ
มันเจ็บแค่อนาคตของเรามีเขามาตลอด แต่อนาคตของเขาไม่มีเราอยู่ตรงนั้นแล้ว
สิ่งที่ทำได้คืออนุโมทนาในทางที่ท่านเลือกค่ะ
อย่างน้อยก็ใช้ความรักของเราทำบุญไปท่านมีความสุขกับรสพระธรรม
เราคือคนหนึ่งที่มีส่วนให้ท่านได้พบเจอทางที่ท่านมีความสุขอิ่มเอมหัวใจ
แล้วก็ธนุบำรุงศาสนากันไปจากนี้เนี่ยอยากให้น้องติดต่อให้น้อยลงนะคะ
จะว่าไปที่ผ่านมาการติดต่อกับท่านด้วยการพูดเรื่องความรักของทางโลก
ก็รู้สึกผิดมากพอแล้วเนอะตอนนี้เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องสักที
ในแง่ดีค่ะ สามปีที่ผ่านมาเราก็ได้ซ้อมการห่างกันอยู่แล้วนะ
วันนี้ก็แค่ได้ใช้สิ่งที่เราซ้อมเอามาใช้ในชีวิตจริง
เพราะตอนที่มีหรือไม่มีแทบไม่ต่างกัน แค่วันนี้สิ้นสุดการรอคอยสักทีค่ะ
ดีกว่ามีความหวังกับสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงได้เมื่อไหร่นะคะ
เรื่องเดียวกันนั่นแหละออมอยู่ที่เราจะเลือกมองมุมไหน
อย่าคิดว่าเฮ้ยทำไมคนอย่างเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ล่ะ
คนทุกคนมีความทุกข์เป็นของตัวเองค่ะ
ไม่รู้หลายคนได้ดูไหมเขาเล่าเรื่องของความทุกข์ที่มันไม่หดหู่จนเกินไปอะนะคะ
เล่าความทุกข์ของแต่ละคนแต่ละคนในเรื่อง
แล้วจบลงที่ประโยคที่ว่าทุกชีวิตเกิดมาเพื่อจะมีความสุข
คือเมื่อไหร่ก็ตามเจอสิ่งที่เป็นทุกข์เราก็แค่หาวิธีคิด
รับมือกับสิ่งนั้นให้ไหว แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไปสู่สิ่งที่มีความสุขกว่า
อย่าลืมนะความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร
แต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามี
พี่เข้าใจค่ะน้องรักเขาน้องเฝ้ารอ
และวันนี้ค้นพบว่าการเฝ้ารอของเราเหมือนมันเหมือนกับศูนย์เปล่า
แต่จริงแล้วมันมีความรักอีกหลายคู่
ซึ่งก็ไม่เป็นดังหวังคล้ายของออมหรืออาจจะหนักกว่าออมก็ได้
คู่รักกันค่ะแต่เจออุบัติเหตุมาพรากชีวิตคนที่เรารักไป
เขาก็คงอยากตั้งคำถามไม่ต่างจากออม
ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับเขา ก็ไม่มีใครตอบได้อยู่ดีอะค่ะ
เราทำได้แค่มีความสุขภายใต้เงื่อนไขที่มี
รับมือกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าความจริงอยู่ตรงหน้า
เราต้องกล้ายอมรับความจริงและไม่ว่าจะเจออะไรบอกตัวเองเสมอค่ะ
ในเรื่องดีมันมีเรื่องแย่และบางทีค่ะในเรื่องแย่
อาจมีมุมที่ดีบางข้อซ่อนอยู่ เศร้าก็ร้องไห้ สู้ไหวก็เดินหน้าต่อ
คำถามของน้องไม่มีคำตอบ พี่มีแต่คำปลอบจะให้เฉย
เราก็แค่มาเจอกับคนที่รักเราไม่เท่ากันนะคะ
อนาคตของเราเลือกไม่เหมือนกัน มันแค่นั้นจริงๆไม่มีใครผิด
แค่เราคิดต่างกันและไม่ต้องโทษอะไรทั้งนั้น
ไม่ว่าจะเป็นความพยายามความอดทนการรอคอยหรืออะไรก็ตาม
ถือว่าเราทำดีที่สุดในจุดของออมแล้ว
ถ้าทำเต็มที่แล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของฟ้าค่ะ
ฟ้าให้แค่ไหนก็สุขให้ได้แค่นั้นและอย่าลืมใช้เวลากับทุกสิ่ง
เรื่องนะแค่รอให้ไหว อดีตไม่ได้หายไป
แค่คิดถึงแล้วรู้สึกเจ็บปวดน้อยลงพี่ว่าออมรอดละ
และถ้าวันไหนก็ตามน้องรู้สึกได้แบบนั้นจริง
เพื่อชดเชยหรือทดแทนแฟนเก่า เดี๋ยวมันจะยิ่งแย่เข้าไปอีกอะนะคะ
บางคนใช้ใช้วิธีการแบบนี้เลยคือรีบหาคนใหม่
แล้วเวลาไปเจอคนใหม่ที่แย่โอ้โหเรายิ่งเปรียบเทียบกับคนเก่า
และเป็นคนเก่าที่เราไม่สามารถดึงเขากลับมาได้แล้วด้วย
มันเป็นเรื่องเปราะบางเพราะเป็นเรื่องของศาสนานั่นแหละ
อย่าโทษเลยว่าใครผิดเอาเป็นว่าเราเจอคนที่คิดไม่เหมือนกัน
และอย่างน้อยเราได้มีโอกาสใช้ช่วงเวลาดีๆมาร่วมกันตั้งแปดปีนะคะ
อยู่ใกล้ๆพี่คงกอดน้องแน่นๆนะฟังน้องร้องไห้
เรื่องบางเรื่องแค่ยอมรับให้ไหว
วันหนึ่งพอเวลาผ่านไปเราอาจจะขอบคุณความเข้มแข็งในวันนี้ก็ได้นะคะ
ขั้นตอนแรกก่อนยอมรับความจริง
ไม่ต้องคิดว่าน้องจะจมกับความทุกข์แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
สู้ทีละวันรอดทีละวันเดี๋ยวจะรอดทุกวัน

คนนั้นมีปัญหาอะไรคนนี้มีปัญหาอะไร
เอามาส่งเข้ามาแล้วเรามาแชร์กัน
เพื่อจะเป็นวิธีคิดให้กับความรักของใครที่นั่งฟังกันอยู่ตรงนี้
ดูแลตัวเองให้แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ